อยู่คู่กับการแข่งขันฟุตบอลโลกมาตลอด
การส่งปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก โอ้โห

คือแข่งขันฟุตบอลโลกทีไรเราจะนึกถึงเรื่องนี้

ซื้อจาก ปรายศนีย์ไทยนี่เป็นโอ้โห
แล้วต้องเขียนกันปั๊มกันแบบนี้
ไทยรัฐจับมือกับปรายศนีย์ไทยค่ะจัดแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
ร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ
คือไทยรัฐกรุ๊ปผนึกกำลังสื่อทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์ จับมือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ
จัดแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
ร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
สามารถส่งปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลกที่ปรายศนีย์ไทยทุกสาขา
และตู้ปรายศนีย์ริมทางเท้าและเพิ่มความสะดวกให้กับการทายผลการแข่งขัน
คนที่สนใจสามารถร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวี
และดรดนันสุพัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด
คุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวี
ดรวราพร ข้องเกี่ยวพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานกลยุทธ์ และการขับเคลื่อนองค์กร บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด

โดยได้ร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความแข็งแกร่งทางด้านช่องทาง

เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค

คุณผู้ชมคะครั้งนี้นี่ครั้งที่สิบแล้วนะ

ปีแล้วเหรอเนี่ย ใช่ เงินรางวัลของรางวัลรวม

ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับรวมไปด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ผนึกกำลังกับทางปรายศนีย์ไทยครับ
จัดการทายผลฟุตบอลโลกนะครับ
อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยนะครับ
แล้วก็รวมถึงผู้อ่านไทยรัฐทุกท่านนะครับ
ร่วมสนุกกันในการทายผลฟุตบอลโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนดูฟุตบอลให้สนุกนะครับ
แล้วก็มา ร่วมรุ้นรับรางวัลพร้อมกันด้วยครับ

ผมก็จะต้องซื้อปรายศนียบัตรเอาไว้ก่อน ให้เหลือสองทีมสุดท้ายก่อน ซึ่งเขาก็บังคับว่ายังไงคุณต้องส่ง ค่ะ แล้วค่อยส่ง

ทีมซื้อสักร้อยใบก็ต้องแบ่งห้าสิบใบ

คือมิ้วไม่ใช่คอกีฬาแต่ฟุตบอลโลกทีไรมิ้วดูทุกครั้งนะพี่อุ๋ย

เคยลาอ่านข่าวเพื่อดูรอบชิง สมัยก่อนเคยขนาดนั้นอะ